พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คนร้ายเนี่ยมากันเป็นแก๊งเลยนะคะ แปดถึงเก้า คนได้
บุกเข้าไปในวัดค่ะอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างเลย
มีครีมตัดโซ่ที่คล้องประตูรั้ววัดเอาไว้
มีเลื่อยยนต์มีรถกระบะไปลักลอบตัดไม้พยุงในวัดตีหนึ่งครึ่ง
แล้วแน่นอนเสียงมันต้องดังอยู่แล้วมีทั้งเลื่อยมีทั้งรถมีอะไรเข้ามา

อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดค่ะ
เราทำลูกศรสีแดงชี้ไปที่ต้นพยูงนะคะ
แก๊งนี้เนี่ยเข้าไปลักลอบตัด

คือถ้าฟังเสียงในคลิปได้ยินเสียงเลื่อยยนเนี่ยดังมาก
จริงค่ะแล้วคุณคิดว่าคุณมาก่อเหตุแบบนี้จะไม่มีใครได้ยินคุณเลย
แล้วคุณจะแบบก่อเหตุแล้วรอดพ้นไปได้เหรอคะ

ท่านตื่นขึ้นมาก็เลยเปิดเสียงผ่านหอกระจายข่าว

ใช่ไปกันแปดเก้าคนเลยค่ะ

แต่ตัดไปได้ต้นนึงนะต้นนี้อายุสี่สิบกว่าปีได้นะคะ
แต่จะตัดต้นที่สองไม่ทันได้ตัด
พระท่านได้ยินเสียงแล้วก็เปิดวิทยุกระจายเสียง

คนร้ายเห็นท่าไม่ดีเอาไม้พยุงที่ตัดได้

แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะชาวบ้านขับรถเข้ามา
เหมือนกับจะมาเจอกับแก๊งคนร้ายอยู่แล้ว
คนร้ายเอาเบียงรถเลี้ยวรถหลบหนี

แต่คนร้ายมีปืน ยิงปืนขึ้นฟ้าไปนัดหนึ่ง

เราคุยกับกำนันในพื้นที่นะคะ

กำนันตำบลสะสมิงกำนันประจวบ
เป็นคนเอาชาวบ้านมาช่วยกันจับคนร้าย

มีคนร้ายแอบมาตัดต้นพยุงไปสองต้น
ก็อายุประมาณพอกับต้นนี้ที่ถูกตัดไปล่าสุด
ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
คือในวัดมีต้นพยุงที่มีความสมบูรณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ
คนร้ายก็คือก่อเหตุแล้วกลับมาก่อเหตุอีก
ก็เลยจะป้องกันในเบื้องต้นก็คือติดสัญญาณไซเรนในวัด
เพิ่มความแข็งแรงของประตูวัด

เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการจับคนร้าย
ทีมข่าวได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านด้วยค่ะ
ผู้ใหญ่สะอาดผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนยาง
ผู้ใหญ่บอกว่าผมเนี่ยขับรถไปประชันหน้ากับกลุ่มคนร้ายเลยนะ

ชาวบ้านไปแจ้งว่าคนร้ายมาแอบตัดไม้พยุงในวัด
เอารถหกล้อมาเลยค่ะปิดทางออกวัดไม่ให้คนร้ายหลบหนี
มาถึงหน้าวัดปุ๊บอ้าวได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด
กำนันผู้ใหญ่บ้านตามไปจับไงคะผู้ใหญ่บอกตอนนั้นไม่ตกใจนะยังมีสติ
แต่ผู้ใหญ่เองก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรในการป้องกันตัวในการเผชิญหน้ากับคนร้ายไงคะ ฟังเสียงผู้ใหญ่ดูหน่อยค่ะ อ่า ผมกับมาหอดพอดี พอดีได้ยินเสียงมาคู่ประกาศ

โค้ง อืม ที่แรกผมว่าสิเลื่อยไปสิเอาดากขึ้นมาตัน

ก็เลยหยุดรถหยุดรถผมก็เปิดประตูออก
แต่มายืนอยู่ข้างรถหน่อยหนึ่ง
กำนันประจวบก็ให้ข้อมูลเพิ่มว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะยังไม่เห็นมีหน่วยงานไหนมาตรวจสอบหรือว่ามีความคืบหน้าทางคดีเลย
ก็มีแต่นักข่าวนี่แหละที่ไปทำข่าวแล้วก็นำเสนอข่าวเรื่องนี้
ส่วนชาวบ้านและผู้นำชุมชนก็ช่วยกันติดไฟฟ้าส่องสว่างรอบวัดเพิ่มนะคะ
ส่วนพื้นที่ที่มีไม้พยูงก็จะเพิ่มกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
ทีมข่าวก็เลยถามทางตำรวจนิดนึง
ตกลงแล้วเรื่องนี้มีความคืบหน้าขนาดไหน

ตำรวจสพวรินชำราบก็เลยบอกว่า
ตอนนี้ก็คือเร่งติดตามตัวคนร้ายนะ
ตั้งแต่คืนเกิดเหตุก็ตามตัวอยู่ไม่ใช่นิ่งเฉยนะคะ
ก็ไปไล่ดูหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิด
ตอนนี้รู้เบาะแสของกลุ่มคนร้ายแล้ว
ก็เป็นขบวนการตระเวนลักลอบตัดไม้พยุงในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ